กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
วินาทีต่อไปนี้นะฮะเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของน้องใบตองนะครับจากฉะเชิงเศร้า
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามเพื่อที่จะคว้าเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อในวันนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ใบตองเคยดูรายการใช่ไหมลูก ค่ะ
แต่วันนี้ครอบครัวของเราต้องมาตอบเองแล้วนะลูก ค่ะ
ทุกคนสู้นะ
เออนะเพราะฉะนั้นเชิญใบตองมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
จะมีเรื่องเป็นคำถามเนี่ยห้าเรื่องด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวใบตองจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรก
ใบตองต้องวางเรื่องไว้ด้วยนะว่า
น้องจะตอบเรื่องไหนแม่เราตอบเรื่องไหนดี
เดี๋ยวลองวิเคราะห์ไปได้นะลูกนะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งเข้มหัดสวี
เรื่องที่สองบ้านของเรา
เรื่องที่สามไก่ปิ้ง
เรื่องที่สี่ปามมี่
เรื่องที่ห้าการ์ตูน
ห้าเรื่องหนูลองวิเคราะห์ก่อนได้เลย
เรื่องไหนแม่เราลองพูดไปเล่นก็ได้ลูกลองวิเคราะห์ดูอ้าว
ไก่ปิ้ง แม่ การ์ตูนชบา

ถ้าพร้อมแล้วใบตองเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

เข้มหัดสวีครับ
เข้มหัสวีเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกใหม่ป้ายแดงเลยไหม?

ตอนนี้ใบหน้าของพี่เข้มเนี่ยเราชอบส่วนไหนที่สุด

จมูกพี่เข้มเป็นยังไงครับไหนลองวิเคราะห์สิ

เอาล่ะนึกถึงเกี่ยวกับใบหน้าของพี่เข้มเอาไว้นะจ๊ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใด คือ รอยยิ้มของเข้มหัสวีพักขพงศ์ภัยศาล
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สองตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ภาพหนึ่งสองสามยิ้มกว้างค่ะ พี่เข้มปกติจะไม่ยิ้มกว้างค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วใบตองเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ตองจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบครับ

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้น้องขึ้นมา
เพราะต้นกล้วยคือแบบช่วยงานบ้านทุกอย่าง
หนูคิดว่าน้องต้องตอบได้

ขอเชิญก้านกล้วยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่บ้านหนูมีนาฬิกาไหม

เป็นนาฬิกาแฝนกับกำแพงแล้วก็นาฬิกาตั้งครับ ก็คือนาฬิกาแขวนและนาฬิกาตั้งโต๊ะเหรอลูก
มีสองเรือน แต่จะมีนาฬิกาเรือนหนึ่งนะฮะ
เป็นรูปหัวใจ แขวนอยู่ที่หน้าต่าง
ว่าก้านกล้วยน่าจะมองดูอยู่ทุกวันแน่
แต่ไม่รู้ว่าจะจำได้หรือไม่นึกให้ดีนะครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นาฬิกาเรือนนี้มีดอกไม้อยู่ที่หน้าปัดจำนวน กี่ดอก
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่ดอกตัวเลือกที่สองห้าดอก
ตัวเลือกที่สามหกดอกตัวเลือกที่สี่เจ็ดดอก

บ่อยมากครับมันแขวนไว้ที่ขอบหน้าต่าง
พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อม
ห้าดอกครับ ตัวเลือกที่สองห้าดอกครับ
เอาล่ะการกล้วยยังไม่หมดหน้าที่ลูกเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
แต่หนูจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือแม่ปอแล้วก็เหลือน้องชะบาแก้ว เลือกชะบาแก้ว ชะบาครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ชะบาแก้วขึ้นมาตอบครับ ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องไก่ปิ้ง เรื่องปามี่และเรื่องการ์ตูน การ์ตูนครับ
การ์ตูนแล้วทำไมไม่เลือกปามี่ให้กับน้องอะ ปามี่ไม่รู้จักครับ
ก็คิดว่าน้องน่าจะตอบการ์ตูนได้อย่างเงี้ยเหรอโชคดีนะลูกนะ เพื่อจะได้เงินล้าน
เพื่อที่ได้เงินล้านว่าขอเชิญน้องชะบาแก้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปกติดูการ์ตูนไหมลูกชะบาแก้วชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรดูค่ะ
เอลซ่าค่ะ ค่ะ เอลซ่า ทำไมถึงชอบเรื่องนี้อะ
เพราะหนูชอบเอลซ่ามันปล่อยน้ำแข็งได้ค่ะ เอลซ่าแล้วเคยดูทอมกับเจอรี่ไหม
เคยค่ะ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
การ์ตูนเรื่องธอมกับเจอรี่ ไม่มีสัตว์ชนิดใดเป็นตัวละครหลัก
ตัวเลือกที่หนึ่งแมว ตัวเลือกที่สองหนู

ตัวเลือกที่สี่นกฮูก ตอนหนูดูหนูไม่เคยเห็นนกฮูกเล่นแสดงเลยค่ะ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วน้องชะบาแก้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่สี่ค่ะ ตัวเลือกที่สี่นกฮูกครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะคะ แต่ชาบาแก้วยังไม่หมดหน้าที่ลูก
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อ
ต่อไป แม่ค่ะ เป็นแม่ปอแล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ปอขึ้นมาตอบ
คะ ตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องไก่ปิ้ง
และเรื่องปามี่ ไก่ปิ้งค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องไก่ปิ้งให้กับคุณแม่ แม่ชอบทำอาหารค่ะ
แม่ชอบทำอาหารขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญพี่ปอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ปอเคยทำอาชีพ ขายไก่ย่างไหม ทำอะไรมาบ้างฮะ ขาย เคยค่ะ
ทำหมูปิ้งไก่ปิ้งหมูย่าง ไก่ปิ้งเนี่ยขายนานไหม
ขายโรงเรียนเปิดจนโรงเรียนปิดเทอม แต่มันคืออาชีพของเราเนอะ
เอาละจ้ะเรื่องไก่ปิ้ง และอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ
ในกระมังนี้นะฮะจะมีเนื้อไก่หมักโดยประมาณก็ประมาณโลครึ่งนะครับ
แล้วก็จะมีไม้เสียบแล้วก็จะมีถาดเวลาเสียบเสร็จแล้ว
ก็จะนำมาวางไว้ที่ถาดเชิญแม่ปอด้านนี้เลยครับ
นี่คืออาชีพที่เราเคยทำถูกไหมฮะ
แต่กติกาของเราในวันนี้นะฮะเดี๋ยวให้แม่ลองเสียบก่อน
นี่คือหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่หนึ่งชิ้น สองชิ้นนะครับ
สามชิ้นอุ้ยเสียวเหมือนกันเนอะ ก็จะประมาณนี้
แล้วก็นำไปไปปิ้งครับที่เราทำขายกันนะเนาะแม่เนาะ
ทีนี้การเสียบไม้เนี่ยนะครับเราจะให้เสียบทั้งหมดเลยเนี่ย
ห้าสิบไม้ ไหวไหม ฮะ เออจะลองคนเดียวเลยเหรอ? ลองดูค่ะ ลองดู
ใครอยากจะเป็นผู้ช่วยคุณแม่ครับ
เอ้าเขาอยากช่วยกันทั้งหมดงั้นยกให้เป็นกรณีพิเศษทั้งหมดเลยครับ
เราจะให้เสียบทั้งหมดห้าสิบไม้ด้วยกันแบ่งเลยไหม
แต่มีกฎกติกาว่าเมื่อเสียบครบห้าสิบไม้ปั๊บ

พอครบห้าสิบไม้แล้วหนูเป่านกหวีดเวลาจะหยุดนะลูก
เพราะว่าเราไม่ได้เสียบเฉย
แต่ต้องเสียบแข่งกับเวลา
เราจะตั้งเวลาไว้ฟังโจทย์ข้อนี้ให้ดีนะฮะ

ปอและครอบครัวจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
เสียบไก่ทั้งหมดห้าสิบไม้
ภายในเวลาสามนาทีครับ

กหวีดคือสัญญาณหยุดจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัญญาณนกหวีดหนูด้วย

ระวังมือด้วยลูก

แม่ได้หนึ่งไม้แล้วลูก สองไม้เร่งหน่อยดึงออก

สามชิ้นนะฮะ

ชิ้นนะแม่
เร็ว

นะฮะ เหลือประมาณสองไม้เหลือประมาณสองไม้เร็วลูกอีกไม้หนึ่ง เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว พอไหมพอไหมพอไหมไก่เหลือ
ได้ครบจำนวนแน่นอนครับ
คุณผู้ชมก็คือห้าสิบไม้แต่เวลาเขาจะสามารถทำอยู่ในระยะเวลาที่เรากำหนดหรือไม่ก็คือสามนาที
ถ้าได้นั่นหมายความว่าภารกิจในข้อนี้ผ่านนะครับก็ถือว่าถ้าไม่มีอะไรผิดเลย
ข้อข้อนี้ได้อีกหนึ่งข้อเป็นสี่ข้อเนี่ยเขาจะได้เงินล้านกลับไปบ้านแน่นอน
เพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาเอาใจช่วยพร้อมกันครับคุณผู้ชม
แสนบาทผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าโชคดีสุดสุดมาเชียร์ล้านกัน
ว่า เขาจะได้เงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นาฬิกาเรือนนี้มีดอกไม้อยู่ที่หน้าปัดจำนวนกี่ดอก

ซึ่งเป็นคำตอบที่